มีอีกหนึ่งเหตุการณ์บนท้องถนนค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
มีรถกระบะคันหนึ่งเขาขับปาดหน้ารถจักรยานยนต์
แล้วก็เบรกกระทันหันครับรถจักรยานยนต์ก็เกือบจะชน
รถกระบะคันนี้ถอยมาจะทับ
คนขี่รถจักรยานยนต์กับคนซ้อนก็กระโดดกันกระเจิดกระเจิงหนีอะค่ะ
ถอยมาดูสิ เนี่ยก็กระโดดหนีกันกระเจิงกลัวจะมาทับซ้ำอีกรอบ
จนมีเนี่ยคนมาเห็นมาช่วยแล้วก็หนีไป
ครับ เขาก็โพสต์ภาพนี้ในโลกโซเชียลนะคะ
คนก็ไปวิจารณ์กันเยอะล่ะทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบว่าตกลงเหตุการณ์นี้
มีใครได้รับบาดเจ็บบ้าง คนได้รับบาดเจ็บเนี่ยเป็นนักฟุตบอลนะคะ
ผู้รักษาประตูสโมสรสงขลายูไนเต็ดค่ะ ขาเจ็บ ครับ
นายวิชิตชัยรักษาอายุยี่สิบแปดปีคนนี้ค่ะ อืม
เนี่ยก็ไปถามแฟนสาวด้วยเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะนายวิชิตชัยกับเพื่อนอีกสองคนไปเที่ยวผับที่จังหวัดน้องบัวลำพูนี่แหละ
แล้วก็มีกลุ่มชายชะกันกลุ่มหนึ่งอยู่ดีก็เข้ามาล็อกคอ
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักอะไรกันมาก่อนเลย

นายวิชิตชัยกับเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์

อยู่ดีก็มีกระบะมาจากไหนก็ไม่รู้
มาปาดหน้าเบรกกระทันหันแล้วก็ถอยมา

เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสอง สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมา
ตอนนี้ก็มีการเรียกคู่กรณีมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ก็นัดสองฝ่ายมาเจรจากลายเกลี่ยกันนะคะ